มีการขับรถชนแล้วคนเสียชีวิตถูกยกมาเป็นหนึ่งประเด็นในการเปรียบเทียบกรณีต่างๆ
กำลังพูดถึงกรณีของเสียเบ้นค่ะคุณผู้ชม
ที่ขับรถไปชนรองตีรองผู้กำกับการสอบสวนกองปราบแล้วก็ภรรยาเนี่ยเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา
แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะศาลจังหวัดตลิ่งชันก็อ่านคำพิพากษา
ภาพบรรยากาศที่เราเห็นที่ศาลเมื่อวานเนี่ยเป็นภาพที่เราไม่ค่อยจะได้เห็นบ่อยนัก
คือทางฝั่งผู้เสียหายทางฝั่งครอบครัวผู้เสียชีวิต
คือมีรอยยิ้มแล้วก็มีการโอบกอดกัน
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศเมื่อวานนี้ที่ศาลตลิ่งชัน
อ่านคำพิพากษานะคะคดีที่นายสมชายเวโรจน์พิพัฒน์อายุห้าสิบหกปี
เจ้าของบริษัทไทยคาร์บอนแอนด์กราไฟท์จำกัด
ซึ่งประกอบธุรกิจเกี่ยวกับผลิตแล้วก็จำหน่ายอะไหล่รถยนต์
เราเรียกกันว่าเสียเบ้นเสียเบ้นตามข่าวเนี่ยนะคะ
ไปชนรถซูซูกิสวิปบนสะพานคลองตาปุ้น
ที่ถนนทวีวัฒนาการจนาพิเศษ
แล้วตอนนั้นวัดปริมาณแอลกอฮอล์
จากของเสียสมชายได้สูงถึง สองร้อยหกสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
คือมันเกินที่กฎหมายกำหนด ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
แล้วเหตุการณ์นี้ทำให้พันธุ์ตำรวจโท
จตุพรงามสุวิชากุลอายุสี่สิบแปดปี

กองกำกับการสองกองบังคับการปราบรามแล้วก็ภรรยา
คือนางนุชชนาธิ์งามสุวิชาสกุลเสียชีวิตนะคะ
ส่วนลูกสาวคนเล็กนั่งมาอยู่ในรถด้วย
น้องแพร่หรือว่าเด็กหญิงพิชชาภางามสุวิชาสกุล
ลูกสาวก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ทีนี้ค่ะพนักงานอายการก็ได้ยื่นฟ้อง
เสียสมชายในสามความผิด
คือขับรถเร็วเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด
ขับรถในขณะที่เมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ได้รับอันตรายสาหัสและทรัพย์สินเสียหาย

ขับรถโดยประมาทอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สิน
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ได้รับอันตรายสาหัสนะคะ
ทีนี้เมื่อวานเนี่ยสารตัดสินแล้วนะคะบอกว่าจำเลยกระทำความผิดตามกรรมเดียว
แต่หลายความผิดจึงลงโทษฐานหนักสุด
ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกจำคุกหกปีปรับ สองแสน บาท
แต่จำเลยให้การเป็นประโยชน์สำนึกผิดแล้วก็ไม่เคยมีประวัติต้องโทษมาก่อน
ให้โอกาสกลับตัวเป็นคนดีของสังคม
จึงลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุกสามปีปรับหนึ่งแสนบาท
ส่วนโทษจำคุกรอลงอาญาค่ะ
ระหว่างนี้ศาลก็ให้ไปรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติแปดครั้งในรอบสองปี
รวมทั้งบริการสังคมและก็สาธารณประโยชน์ สี่สิบแปด ชั่วโมงในเวลา หนึ่ง ปี
พร้อมทั้งห้ามดื่มสุราแล้วก็ของมืนเมา
ก่อนหน้านี้เสียสมชายได้มีการชดใช้ค่าเสียหายให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต
รวมเป็นเงิน สี่สิบห้า ล้านบาทไปแล้วนะ
คือเมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นภาพบรรยากาศ
ที่เสียสมชายแล้วก็ลูกสาวทั้งสองคนน้องพลอยน้องแพร่เนี่ยนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นายสมชายก็ได้กล่าวขอบคุณทั้งครอบครัวผู้เสียหายที่ให้อภัยด้วยนะคะ
นายสมชายเขาบอกว่าขอบคุณนะขอบคุณครอบครัวของผู้เสียหายที่ให้อภัยผม
แล้วก็ขอบคุณศาลที่ตัดสินแบบนี้แล้วก็สังคมที่ให้อภัย
หลังจากนี้จะมอบเงินให้กับลูกสาวของผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
คนละหนึ่งหมื่นบาทต่อเดือนและค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวสองหมื่นบาท
รวมเป็นเขาต้องจ่ายสี่หมื่นบาทให้กับลูกสาวผู้ตายทั้งสองคน
ไปจนถึงบรรลุนิติภาวะนะฮะก็อีกสักประมาณแปดปี
แล้วก็สัญญาว่าจะดูแลลูกสาวทั้งสองคนของผู้เสียชีวิตอย่างดีที่สุด
รวมทั้งตัดสินใจแล้วว่าจะเลิกดื่มแอลกอฮอล์ตลอดชีวิต
เมื่อวานเนี่ยภาพที่เราเห็นหลายคนแบบ ซึ้งนะ ซึ้งนะ
ลูกสาวคนเล็กของผู้ตายไปกอดไปกอดคุณสมชาย

แต่คือภาพนี้มันสะท้อนให้เห็นอะไรบางอย่างว่า
จริงแล้วผู้ชายคนนี้มันคือคนที่ฆ่าพ่อแม่เขา
แต่เขาให้อภัยแล้วแล้วเขาก็กอด
เพื่อเป็นการเหมือนขอบคุณให้อภัยซึ่งกันและกัน
ภาพนี้หลายคนแชร์ไปเยอะมาก

นะฮะเอาเราไปฟังเสียงของคุณสมชายนะฮะ
การให้อภัยคือ คือบุญที่ประเสริฐ
ผมก็ บอกกับตัวเองว่าจะต้องตอบแทนให้ได้

นั่นคือเหตุผลที่ที่เอ่อ

เราก็ได้ไปพูดคุยกับพี่สาวของนางนุชนาธ
ซึ่งเป็นภรรยาของรองตี
พี่สาวก็คือนางสาวคณิตถาเลิศวรจักรพงศ์อายุ สี่สิบห้า ปี
ก็ได้บอกนะคะบอกว่าครอบครัวให้อภัยตั้งแต่แรกเลย
เพราะว่าทางฝั่งเสียสมชายได้เข้าไปกราบเท้า
คุณแม่เพื่อ ขออภัย แล้วก็ยอมรับด้วยบอกว่าอืมนี่ไง
สูญเสียเนี่ยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ที่ผ่านมาก็สามารถผ่านเรื่องราวมาได้ เพราะว่าได้รับกำลังใจจากทุกๆฝ่าย
อายุสิบหกปีลูกสาวคนโตก็ยอมรับนะ
บอกว่าตอนแรกหนูทำใจไม่ได้เลยเรียนอยู่ต่างประเทศ
แล้วก็กระทบกับผลการเรียนด้วย
แต่ก็มีครอบครัวแล้วก็มีน้องที่หนูจะต้องดูแล
ทำให้หนูเข้มแข็งแล้วก็ผ่านเรื่องราวต่างมาได้
คือหนูคิดว่าดีกว่าจะมาโกรธแค้นกัน
แล้วก็ทางฝั่งของคุณสมชาย
ก็ดูแลเป็นอย่างดีได้รับกำลังใจจากทุกคน
น้องพลอยบอกนะคะบอกว่าหลังจากนี้จะตั้งใจเรียน
หนูมีความฝันฝันของน้องพลอยคืออยากเป็นหมอค่ะ
ก็พยายามจะก้าวผ่านตรงนี้ให้ได้
แล้วก็จะตั้งใจเรียนแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ
ทางครอบครัวต้องขอขอบคุณกับทุกกำลังใจ
ที่ส่งมาให้ทางครอบครัวส่งมาให้น้องแพร่น้องพลอยอย่างมากมายจริง
ช่วยทำให้เราก้าวข้ามผ่านวันที่ลำบากยากเย็นของเรามาได้ขอบคุณทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าไล่เรียงนะสิบสองเมษาเกิดเหตุการณ์ใช่ไหมสิบห้าเมษาไป
ขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วตอนนั้นสัญญาว่าจะเลิกดื่มสิบแปดเมษามาขอขมาครอบครัว
ยี่สิบ เมษายนนี่มีการบวชให้ นะคะแล้วก็ ยี่สิบสาม พฤษภาคือชดใช้ สี่สิบห้า ล้านจนมาถึงเมื่อวาน ก็ศาลก็สั่งนะคะสุดท้ายแล้วจำคุกสามปี ครับอืม
ลงอาญาแล้วก็ปรับหนึ่งแสนบาทส่วนภาพนี้ที่คนแชร์กันเป็นความประทับใจ ใช่ แล้วก็มีการชวนกันไปทานข้าวต่อด้วย
บอกว่าถ้าคนทำจริงใจในการรับผิดชอบแบบนี้

แล้วก็ไปเทียบเคียงกับคดีดังที่เคยเกิดขึ้นว่า
จนถึงวันนี้เก้าปีแล้วก็ยังไม่ได้แบบมีความจริงใจในการรับผิดชอบเลย
อะไรแบบนี้มันก็สร้างบรรทัศน์ใหม่กับสังคม